คุณผู้ชมครับเจ้าของแบรนด์เครื่องดื่มสัญชาติไทยอย่างช้างเอง
ตอนนี้ก็ไปลุกตลาดระดับโลกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หรือว่าการสร้างเรื่องของความจงรักพักดีต่อแบรนด์ครับ
ไปให้กับชาวต่างชาติได้ไปลิ้มรสกันนะครับ

คู่กับการสร้างเรื่องของตราสินค้าหรือว่าแบรนด์นะครับ
ติดตามทั้งหมดจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
คึกคักไปด้วยชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่มารอชิมอาหารไทยนานาชนิด
ส้มตำเมนูถิ่นอีสานยังคงเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยม
วัดได้จากแถวของผู้ที่มาร่วมงาน
ที่ต่อคิวยาวเป็นพิเศษ เพื่อรอชิมเมนูรสแซ่บ

และอาหารถิ่นล้านนาอย่างไส้อัวน้ำพริกหนุ่มแคบหมู
ในร้านอาหารไทยในสิงคโปร์ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
การเปิดเวทีให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก

ในการริมรสอาหารไทยให้กับชาวต่างชาติ
และเกิดการจดจำแบรนด์สินค้าไทยได้ดี
ช้างเลือกอาหารไทยเพราะเป็นสัญลักษณ์ความเป็นไทย
ที่รู้จักในหลายประเทศทั่วโลก

ก็สามารถรับรู้ว่าเป็นอาหารไทย
ประกอบกับอาหารไทยมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงาม

ขณะที่ช้างก็เป็นแบรนด์เครื่องดื่มไทย
จึงเข้ากันอย่างลงตัวกับการนำอาหารไทยเข้ามา
ช่วยสร้างการจดจำในแบรนด์

จึงพยายามให้ผู้บริโภคมีส่วนร่วมมากที่สุด
โดยเปิดให้ผู้ชนะจากกิจกรรมออนไลน์

ไปพร้อมๆกับการชมปรุงอาหารไทย

ที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของกิจกรรมนี้
เป้าหมายของการทำตลาดในต่างประเทศครั้งนี้
ที่ชื่นชอบการได้สัมผัสประสบการณ์รูปแบบใหม่
หากิจกรรมหรือสิ่งใหม่ทำอยู่เสมอ

คนกลุ่มนี้ไว้ในที่เดียวกัน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน